ใช่ค่ะ ของหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ อืม
ดาราพิธีกรสาวชื่อดังนะครับอ่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
เธอก็โพสต์รูปนี้คุณอรัชพร ค่ะเป็นภาพคู่กับรถ
ถ่ายคู่กับรถของตัวเอง อ่า ยืนอยู่กับรถหรูคันนึง นะอ่า
ค่ะอ่าบอกว่าอ่าทำนองประมาณว่าตำรวจจราจรเนี่ย
เรียกตรวจสอบอะไรต่างแล้วก็ไม่ยอมเขียนใบสั่งทันที
มีท่าทีเหมือนกับจะเรียกรับสินบนเนี่ยนะครับ
ระบุบอกว่าขับรถเก่งยี่ห้อหรูจะไปเข้าฉาก แต่ไม่รู้ทางก็เลยขับผิดเลน
แล้วก็เปลี่ยนเลนจนถูกจับ ตำรวจ ทำเป็นเดินวนไปวนมา
แม้กระทั่งชื่อยี่ห้อรถทั้งที่ท้ายรถก็มียี่ห้อติด
คือแบบรู้เลยจะเอาตังค์ เขียนใบสั่งมาเถอะค่ะ
ทำผิดก็ต้องปฏิบัติตามกฎถ้าตำรวจมายกโทษให้เรารับตังค์
คงมีคนผิดแบบนี้ไปเรื่อยตำรวจดีก็มีเยอะ
แต่คนเกลียดตำรวจมันก็ไม่ต่างกับสุภาษิตไทย
เน่าตัวเดียวเหม็นทั้งห้อง โอ้โหตอนนั้นคนเข้าไปแบบ
ชื่นชมคุณหญิงเยอะว่าแบบนี่โอ้โหเห็นไหมไม่ยัดเงินตำรวจ
เรียกว่าเป็นคนจริงทำผิดยอมรับผิดแบบแมน
คือเหมือนคุณหนิงโพสต์เล่าทำนองว่าตอนที่โดนตำรวจเรียกเนี่ย
พอรู้ตัวว่าทำผิดกฎจราจรก็พูดกับตำรวจคำแรกเลยว่า
เขียนใบสั่งมาเลยค่ะ แต่ตำรวจก็วนวนวนอยู่นั่นแหละ
เดินไปหลังรถเดินมาหน้ารถเดินมาถามอีกเดินวนไปหลังรถอีก
ทำไมดูเหมือนประวิงเวลาเหมือนต้องการจะอะไรสักอย่างหรือเปล่า
คือแล้วไปเขียนเนี่ยนะ เขียนว่าคือแบบรู้เลยจะเอาตังค์อย่างนี้ใช่ไหม
คือมันเป็นการตัดสินเขาไปเลยอะค่ะ อืมคือแน่นอนว่าประสบการณ์ลักษณะแบบนี้
เวลาเราเจอตำรวจไม่ดีเนี่ยมันก็มี อ่า มันก็เคยมีแหละ
แต่กรณีแบบนี้ ตำรวจเขาบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องชี้แจง

คือมันมันเสียชื่อเสียงเลยอะครับอืม
แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยวันนี้ก็มีการชี้แจง
แต่พอที่คุณหนิงปณิตาเขาโพสต์ลงไปแล้วคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ตำรวจนี่แบบโดนถล่มไปพอสมควรเนี่ยค่ะเขา
ก็ชี้แจงทันทีนะตำรวจผ่านทางเพจศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบกศูนย์สอง นะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่นะครับ

ก็โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องเจอ ผู้หญิงที่เขาขับรถแล้วก็มีการโพสต์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ทางตำรวจนะครับ ก็ชี้แจงนะฮะ โดยได้เล่าเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสอง ประมาณ เจ็ดนาฬิกา
ใช่ค่ะเจ็ดโมงสิบสี่นาทีนะคะเขาบอกว่ามีรถยนต์ยี่ห้อหรูก็คือมาเซราติสีเทา
หมายเลขทะเบียนกไก่ททหารหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ขับมาจากทางด้านแยกบางเขนใช้เส้นคู่ขนานมาตลอด
่งหน้าไปแยกลาดพร้าวพอถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
ปรากฏว่าผู้ขับขี่รถคันนี้เนี่ยฝ่าฝืนเครื่องหมายบนทางคือมันเป็นเส้นทึบ
แต่เขาปาดออกจากเลนมาเพื่อเปลี่ยนช่องทางเดินรถกระทันหัน
แล้วตรงนั้นเนี่ยสิบตำรวจโทธีรพงศ์อยู่ตรงนั้นใกล้กันพอดี
ตำรวจโทษธิรพงศ์ก็เลยยกมือให้สัญญาณให้หยุดรถ

แล้วก็เดินมาสอบถามว่าก็คือเรียกให้พูดคุยอะค่ะ
คนขับเป็นผู้หญิงก็บอกว่ามัดผมแล้วก็ใส่แว่นตากดกระจกลงมาเขาก็ถามว่าจะไปไหนครับ
คนขับก็บอกว่าจะไปเซ็นทรัลครับ
ทีนี้ทางสิบตำรวจโทษธิรพงศ์ก็บอกว่าเออขับรถผิดเลนจราจรนะเนี่ยมันเป็นเส้นทึบมันเปลี่ยนเลนไม่ได้
ก็ปรากฏว่าผู้หญิงที่เป็นคนขับเนี่ยผู้ขับเนี่ยบอกว่า ไม่ได้ใบขับขี่มา
คือถ้าตามข้อความของเพจศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบกศูนย์สองนะฮะ
เขารายงานเลยบอกว่าเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีรถยนต์คันนี้เนี่ยนะครับ
หมายเลขทะเบียนกทหนึ่งเก้าหนึ่งกทมขับขี่มาจากทางด้านแยกบางเขน
ใช้ช่องทางคู่ขนานมาตลอดเพื่อมุ่งหน้าจะไปแยกลาดพร้าว
กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุสิบตำรวจโทษธิรพงศ์ ได้สัญญาณมือให้หยุดรถ
เนื่องด้วยผู้ขับขี่ได้ขับขี่ฝ่าฝืนเครื่องหมายบนทาง
ซึ่งเป็นการขับขี่ลักษณะเปลี่ยนช่องทางกระทันหันเดินรถ

เมื่อผู้ขับขี่ได้ความผิดในข้างต้น

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบรอบตัวรถ
คือเขาชี้แจงว่าเขาตรวจสอบรอดตัวรถ
เพราะยังไม่ทราบว่ารถคันนี้เป็นรถยี่ห้ออะไร
แล้วก็สอบถามผู้ขับขี่แต่เจ้าหน้าที่สะกดไม่ถูก

แผ่นป้ายวงกลมชำระภาษีประจำปี
ปรากฏว่ารถคันนี้ไม่ได้ชำระภาษีประจำปี
จึงเพิ่มข้อหานำรถยนต์ที่ยังไม่ได้ชำระภาษีมาใช้ในทาง

เสร็จแล้วก็ส่งใบสั่งให้กับผู้ขับขี่
หลังจากนั้นผู้ขับขี่ก็ขับรถออกไป
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์โพสต์กันขึ้นมา
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาเอา เลขทะเบียนต่างของรถคันนี้
คนละรุ่นคนละยี่ห้อกันเลย
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อทะเบียนด้วย
ซึ่งวันนี้นะครับทางตำรวจนะฮะพันตำรวจโทพันศาอมราพิทักษ์
รองผู้กับการสอนอวิภาวดีกองกับการสอง
ก็เปิดเผยถึงเรื่องราวในวันเกิดเหตุไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ

รถที่วิ่งบนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า
คนที่จะเข้าเมืองอะครับ คงไม่มีใครที่จะไปประวิงรถนะครับกลางถนนนานขนาดนั้นนะครับ
อันนี้ผมดูจากพฤติการแวดล้อมนะครับ
แล้วก็น้องเขาก็ ต้องต้องบอกว่า ไม่อยากให้โทษใครนะครับท่าน
ท่านผู้บัญชาการได้ให้ข้อสังเกตว่าไม่อยากให้โทษใคร
แต่อยากให้กำลังใจของตำรวจที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ครับ

แล้วก็ในส่วนของของนักแสดงดังกล่าวเนี่ยก็ไม่อยากให้โทษเหมือนกัน

ท่านผู้บัญชาการบอกว่าอยากจะให้เป็นกรณีศึกษาเพราะกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎเพื่อความปลอดภัย

ตำรวจถ้าทำถูกต้องต้องให้กำลังใจ
ถ้าทำผิดท่านผู้จัดการบอกต้องลงโทษครับ
ทางสิบตำรวจโทษธิรพงศ์ขาบจันทึก
พบหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต
กองกับการสองก็เปิดเผยไว้นะฮะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ขอยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรจะเรียกรับเงิน

วนรอบรถก็คือเขาไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร
คือมันเป็นรถที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักในเมืองไทย
คนก็ใช้ไม่ได้แพร่หลายมาก

และสัญลักษณ์ข้างหน้าโลโก้รถมันก็จะเป็นแค่เหมือนสามงาม

โดยสิบตำรวจโทษธิรพงศ์เนี่ยบอกว่า
เรียกให้รถจอดเพราะทำผิดกฎจราจรในช่วงเช้าวันนั้นนะนะ

แต่อยู่มีรถคันหนึ่งขับปาดออกมาจากเลนของตัวเอง

ผมก็เลยส่งสัญญาณมือให้เขาหยุด

ก็พูดจาดีนะแต่สีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เหลือเฉพาะยี่ห้อรถที่ยังไม่ได้กรอกลงไป
เพราะผมจะพิจารณาให้แน่ใจก่อนว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไร

จะทำให้ออกหมายเตือนผิดคันหรือผิดคนได้

พอเดินวนแล้วก็เลยไปถามเจ้าของรถว่ารถยี่ห้ออะไรครับ

ผมก็เดินดูรอบคันจนพบว่ายี่ห้อรถเขียนด้วยภาษาอังกฤษ

ผมก็เลยเดินมาที่หน้ารถเพื่อดูแผ่นป้ายภาษี
และก็สามารถเขียนชื่อยี่ห้อได้ถูกต้อง
ซึ่งก็ยังมาพบอีกว่ารถคันนี้ขาดต่อภาษี
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นดารา

เพราะเจ้าของรถเองก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร

และไม่แสดงแผ่นป้ายการชำระภาษีประจำปี
ส่วนข้อหาขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่

เพราะผมกลัวว่าจะปรับเขาแพงไป นี่นะฮะ อันนี้ทางตำรวจเขาก็ชี้แจงเรียบร้อย
ขณะที่คุณหนิงปณิตาพอตำรวจเขาออกมาบอกอย่างนี้เนี่ย
ทีแรกมีข่าวว่าจะเปิดแถลงข่าว แต่สุดท้ายแล้วตัดสินใจไม่เปิดแถลงข่าวนะฮะ
แต่ขอให้ข้อมูลในรายการที่เป็นพิธีกรอยู่เมื่อช่วงบ่าย
คุณหนิงนี่ก็ บอกประมาณว่ายอมรับผิด ที่อาจจะคิดไปเอง
ด้วยประสบการณ์การใช้ชีวิตบนถนน เกี่ยวกับว่าตำรวจเรียกรับเงิน
แต่อันนี้ยอมรับว่าคิดผิดไปเป็นมุมมองของหนิงเองจริง
ผิดไปก็ใครที่ต่อว่ามาก็ขอให้เป็นกระจกสะท้อนอะไรที่ผิดไปเราก็จะไม่ทำผิดอีก
อันนี้คือเรื่องส่วนตัวที่ว่าไปโพสต์ใช่ไหมแต่ทีนี้ในเรื่องของตัวรถ

ใบขับขี่เนี่ยหมดไปตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ตรวจในระบบนะคะ แต่ว่าตรวจสอบแล้วเขาก็มีหมายเหตุโน้ตเอาไว้ด้วยว่า
แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลส่วนเรื่องป้ายภาษีเนี่ยหมดตั้งแต่ต้นปี
ซึ่งป้ายภาษีเนี่ยมันก็ไม่ใช่คันที่เธอขับไป

ซึ่งเธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ที่บ้านเนี่ยเอาป้ายภาษีไปต่อทะเบียน
ใช่คือเธอบอกว่าคุณจินสามีค่ะไปจ่ายให้ตอนเช้าแล้วหลังจากที่เกิดเรื่อง
คนสงสัยกันก็คือประเด็นเรื่องของทะเบียนกับรถทำไมมันถึงไม่ตรงกัน

ไม่ได้ได้มาโดยผิดกฎหมายเพียงแต่ระหว่างรอทะเบียน
ก็เลยเอาทะเบียนที่มันอยู่ที่บ้านใส่ไว้ก่อน

จะนำโค้งนำเข้าอะไรถ้าตำรวจจะตรวจก็ต้องไปขยายผลกันต่อนะ

แต่เธอบอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะแค่เอาคันอื่นมาแปะเอาไว้ช่วงรอทะเบียน

ระหว่างรอทะเบียนจะมีรถเก่ารถใหม่รถนำเข้าไม่นำเข้า

ป้ายแดงไม่ใช่เหรอกว่าจะคือหลายคนหลายคนตั้งคำ
ถามว่าแบบนี้เรียกว่าระหว่างรอทะเบียนหรือเรียกว่าสวมทะเบียน เอออาจจะฟังที่เธอชี้แจงก่อนก็แล้วกัน แต่เช้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหนิงก็ไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เก้าโมง

ก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการสักพักหนึ่งอะค่ะ

ว่าหนิงยังไม่ได้ชำระซึ่งหนิงชำระ แล้วชำระ แล้วนะ
ชำระแล้ว เรียบร้อยรถทับเส้นทึบ โอเค โอเค
แล้วก็ไม่ไม่ต่อป้ายภาษี

แล้วต่อจะให้แบบว่าใครจะจะคอมเมนต์
ใครจะด่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ยอมรับ
ตอนนี้คุณจินเองได้เอาหลักฐาน

ใช่เอาเอกสารเข้าไปชี้แจง
แล้วว่ารถเราไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
คือแค่รอในเรื่องของการสลับเลขเฉย

ก็ได้ทำที่กรมขนส่งแล้วค่ะ

นิงก็อาจจะคิดเร็วทำเร็วไป

เขาก็อาจจะต้องตรวจสอบทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน
มณ์ตอนนั้นคือหนิงรู้สึกว่าเฮ้ยหนิงยอมรับผิดแล้วอะ
ทำไมถึงแบบเขียนใบสั่งช้า
ซึ่งหนิงไม่ได้มองในมุมของพี่เขาว่า
พี่เขาต้องตรวจสอบทุกอย่างให้แบบรอบครอบก่อน
ก็คือเราไม่มองมุมเขาเรามองแค่มุมเราคนเดียว

อะไรที่หนิงผิดหนิงจะยอมรับแล้วหนิงก็จะแก้ไขมัน
แต่นิ้งขอแค่อย่างเดียวว่าบางทีการวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย
คือเอาแบบในคำพูดที่แบบโอ้โหไม่ได้ด่ากันไปถึงบรรพบุรุษ
ถึงบุพการีซึ่งเขาเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
สรุปนะฮะคุณหนิงปณิตาเนี่ยบอกว่า
เรื่องของการไปต่อว่ากล่าวหาตำรวจ
อันนี้ยอมรับว่าผิดจริง ขอโทษก็ขอโทษผ่านรายการเนี่ยแหละนะครับ
เรื่องของรถคันที่ขับไปแล้วก็เกิดเหตุขึ้นเนี่ย
ยืนยันว่ารถถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้สวมทะเบียน เพียงแต่ว่ารถคันนี้ มันยังไม่ได้ทะเบียน
ก็เลยเอาทะเบียนของคันอื่นมาแปะ ค่ะ

ส่วนทะเบียนที่เอามาแปะ ก็ดันไม่ได้ต่อภาษีอีก

อันนี้ให้สามีไปต่อแล้ว
ตอนเช้าแต่อาจจะยังไม่เข้าระบบหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็ลองฟังดูแล้วกันนะ
ส่วนสามีของคุณหญิงปณิตานะครับ
วันนี้ก็ไปที่สนวิภาวดีรังสิตนะครับ
คุณจินจรินธรรมวัฒนะเอาหลักฐานของรถ คันที่ภรรยาขับเนี่ย
ให้ตำรวจยืนยันว่าเป็นรถที่ถูกกฎหมายนะมาเซราติ

แต่ทะเบียนที่ ติดมากับรถเนี่ย
จริงแล้วได้คืนทะเบียนเจ้าของรถไปแล้ว
แต่ไม่ได้เอาป้ายออกแล้วก็อยู่ในระหว่างการนำป้ายทะเบียนใหม่มาติด

ป้าย ทะเบียน กทหนึ่งเก้า หนึ่งเลย ใช่ ครับแล้วก็ คืนแล้วก็คืนป้ายเนี้ยให้เจ้าของเก่าเขาไป คืนเลข นี้ให้เจ้าของ เขาไป แต่เราไม่ได้ดึงป้ายออก อ่า อ่า อื ม อ ม คือคืน แต่ไปื ทาง เอกสารแต่ว่าป้ายมันยังอยู่ที่เดิม ถูก เอกสารเนี่ยเอกสารเนี่ยถูกคือดึงป้ายอย่าง อ่า
เสร็จมานานแล้วล่ะแต่ว่ารถเนี่ยมันก็จอดไม่ได้ใช้มาหลายเดือนมากเราก็เลยไม่ได้สนใจที่จะไปดึงมัน

คือทั้งหลายทั้งปวงก็ว่ากันไป
แต่ถ้าใครฟัง พี่ม้าออนภาในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางไทยรัฐทีวีนะ

นั่นก็คือเรื่องของการโพสต์
ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะตัวคุณหนิงนะ แต่กับทุกๆคนเนี่ย ค่ะ
อันนี้ต้องดูเป็นอุทาหรณ์แล้วว่าเวลาจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ย
คือต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะโพสต์เนี่ย
มันจะส่งผลกระทบ ส่งผลลบส่งผลบวกส่งผลดีส่งผลไม่ดี
ไม่ใช่แค่กับตัวเองนะมันจะไปกระทบกระเทือนกับคนอื่นเขาหรือเปล่า

แล้วพอมันมีปัญหาวันนี้ตามมาเนี่ยเห็นไหม
มันก็เป็นเรื่องที่ตามติดผัวพันกันมาอีกหลายต่อหลายประเด็นนะคะ
แล้วก็นี่แหละมันก็เสียกันทั้งสองฝ่าย
ไม่ได้หมายความว่าเออถ้าเนี่ยถ้าไม่โพสต์ก็ป่านี้ก็ไม่ผิด
ไม่มีใครรู้แล้วจะไปทำผิดกฎหมายได้อย่างนี้อันนี้ไม่ใช่นะ
แต่หมายถึงว่าพี่ม้ากำลังบอกในมุมมองว่าเวลาเราจะโพสต์อะไรในปัจจุบันเนี่ย
อย่าไปคิดว่านึกอยากจะโพสต์ก็โพสต์

โพสต์กันตลอดเวลามีอะไรก็โพสต์
หลายคนใช้โซเชียลมีเดียเป็นที่ระบายอารมณ์
อยากจะโพสต์โอ้อวดอยากจะโพสต์ประจานหลายอย่าง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก่อนโพสต์อย่างที่พี่ม้าบอกคือต้องต้องต้องต้องคิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วน แล้วก็เอาจริง ๆนะคะ ลองดูกฎ
ตรงว่าผมเองเนี่ยเคยได้ยินชื่อแต่ถ้าให้ผมไปเจอตามถนนผมก็ไม่รู้หรอก ว่าคือยี่ห้อนี้ เออนี่ไง คือเอ่อจะเรียกว่าอะไรล่ะโลโก้เขาอะค่ะจะเป็นคล้ายๆแบบ
ดิฉันเลขสามงามมันจะดูมันจะทำให้ราคารถเขาเสียหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่าลักษณะมันเป็นเหมือนตัวเอ็มกลับหัว
อืมอันนี้คือชื่อเต็มเขาใช่ไหมหรือว่าเขาเป็นรุ่นหรืออะไร
จะเป็นรุ่นไหนก็ว่าไปค่ะถ้าเฉพาะรุ่นนี้นะครับอ่า
ความเร็วสูงสุดสามร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับ โอ้โห
ในกรุงเทพนี่ก็ ก็ได้แค่แปดสิบละค่ะ
ถึงเหรอเอาสี่สิบเอาให้ได้ก่อนนะราคาเริ่มต้นนะฮะ
แพ็คเกจต่างต่างนะครับอ่าก็ไม่มากไม่น้อยครับ
ท่านผู้ชมครับกำเงินไปสักสิบแปดล้านแปดแสน
เก้าหมื่น อันนี้คือไม่มากไม่น้อยเหรอคะ ใช่ฮะ
ทีนี้ทะเบียนรถกทหนึ่งเก้าหนึ่งที่เป็นปัญหาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจดไปเพื่อจะเขียนใบสั่งลงในระบบเนี่ย
แต่คนละยี่ห้อคนละรุ่นนะครับซึ่งสามีของคุณหนิงปณิดาบอกว่า
เป็นทะเบียนของเจ้าของรถเดิมมีการโอนคืนกันแล้ว
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ทีนี้ยังไม่ได้ถอดทะเบียนออกจากรถ
นี่ก็คือแปดกไก่ดชดาสามเก้าสี่ศูนย์
เขาไม่ได้สวมทะเบียนเขาไม่ได้ตั้งใจเอามาติด คือทะเบียนกทหนึ่ง
อันนี้ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแล้วกันเพราะเขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบ
ทั้งเรื่องของเอกสารชี้แจงที่ว่าตกลงได้รถมายังไงแล้วก็รถคันนี้ทะเบียนจริงอยู่ที่ไหน

คดีนำเข้ารถหรูก็เคยเป็นข่าวคึกโครมอยู่นะ
ก็เป็นอยู่ช่วงนึงแล้วก็ที่เขาเป็น grey market ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลย
ก็จะไม่ค่อยเห็นรถดูเท่าไหร่ก็อะรอดูความคืบหน้ากันแล้วกันนะคะ